ดูเรื่องของโคตรเหล็กไหลครับเสียชาวอ่างทองเข้ามาโชว์
เขามีอยู่สองชิ้นสององค์เอาไปโชว์ให้สื่อมวลชนดูเขาครอบครองมายี่สิบปี
ค้าขายก็ดีถูกหวยก็เยอะเอาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของโคตรเหล็กไหลกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะดูสิมันก็เป็นรวดลายแบบนี้แหละครับ
อันนี้คือโคตรเหล็กไหลขนาดใหญ่สององค์น้ำหนักราวองค์ละประมาณสักหนึ่งกิโลได้ครับ
เป็นของนายสมเพียรพลเวียงคำอายุห้าสิบแปดปีนะฮะเป็นเสียจังหวัดอ่างทอง
เจ้าของร้านจำหน่ายล้อแล้วก็ยางรถยนต์ชื่อว่าร้านสมเพียรการยาง
ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครอบครองมาแล้วกว่ายี่สิบปีเขาบอกว่าได้มาจากพระอาจารย์ลาย
ซึ่งเป็นพระเดินทุดงไปพบกับเหล็กไหลในถ้ำ
อยู่ที่มหาสารคามก็เลยมามอบให้เขาเอาไว้บูชา
ถามว่าแล้วจะบูชายังไงล่ะ
ก็เขาบอกว่าต้องบูชาด้วยน้ำผึ้งในวันขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือนค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยส่วนตัวเชื่อว่าโคตรเหล็กไหลเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ช่วยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัย
แถมที่สำคัญคุณทัศนัยฟังให้ดีนะคะ
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้ามาหลายครั้งแล้วจ้ะ
เลขอะไรอะฮะพี่ไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ท่านก็แนะนำโอเหล็กไหลผมได้มาจากอาจารย์ลายที่บ้านครับ
จานลายที่บ้านผมได้มายี่สิบกว่าปี
แล้วก็มาท่านก็แนะนำบอกว่าให้มาเลี้ยงไม่มีคาถากำกับ
ก็เห็นทางทีวีทาง
หนังสือพิมพ์ออกข่าวมันเหมือนกับที่บ้านก็เลยว่าที่นี่ก็มี
อาจจะไม่ถึงสามร้อยล้านก็ได้
เขาก็จะปล่อยนะ เขาจะปล่อยนะใครอยากเข้าใครอยากเข้าไปหาเขาเลยแต่จะไม่ถึง
คุณคาทาเทพก็มีโคตรเหล็กไหลนี่แหละคุณคาทาเทพบอกว่าก่อนหน้านี้
มีชาวต่างชาติจะมาขอซื้อมูลค่าเจ็ดร้อยล้านบาทมาเทียบเคียงกันได้ไหม
เขาก็เลยไปแสดงว่ามันเนี่ยไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอกอะไรแบบเนี้ย นี่แหละ
นายสมเพียงเขาบอกว่าตั้งใจจะนำโคตรเหล็กไหลออกไปโชว์ให้ชาวบ้านชื่นชม
พร้อมกับย้ำด้วยว่าถ้าใครสนใจแวะไปดูไปคุยกันได้เขาจะปล่อยนะ

พูดถึงเหล็กไหลนะเขาบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมถึงต้องบูชาด้วยน้ำผึ้ง
เพราะเขาเชื่อกันว่าเหล็กไหลเนี่ยมันอยู่ในถ้ำมันฝังตัวอยู่ในถ้ำ
ลักษณะสีดำคล้ายนินลนไฟให้ยืดได้แต่วิธีการที่จะไปเอาเหล็กไหลเนี่ย
ต้องใช้น้ำผึ้งชะโลมก้อนเหล็กไหลแล้วค่อยใช้ไฟลนเหล็กไหล
มันถึงจะยืดออกมากินน้ำพึ่งไปพร้อมกับเล่นไฟ
ลนจนกว่าเหล็กไหลมันจะยืดออกมาจนบางเท่าเส้นได้ถึงจะตัดขาด
เขาก็เลยเชื่อกันว่ามันศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาบอกเหล็กไหลเนี่ยมีสามระดับ
ระดับที่หนึ่งระดับแรกเนี่ยแวววาวเป็นส่วนที่ลนไฟให้ยืดได้

เช่นพวกเหล็กไหลปีกแมลงทับเหล็กไหลโกรธปีอะไรพวกนี้
ระดับสองคือรังเหล็กไหลแวววาวรองจากตัวเหล็กไหลแรก
ลนไฟให้ยืดไม่ได้อันนี้ก็จะลดหลั่นความศักดิ์สิทธิ์ลงมา
ส่วนระดับสามคือขี้เหล็กไหลค่ะ
คล้ายน้ำตาเทียนดำด้านแข็งแต่ทุบให้แตกได้ง่าย
ส่วนทางวิทยาศาสตร์เหล็กไหลก็คือโลหะหรือวัสดุอื่นที่มีจุดล้อมเหลวต่ำ
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเช่นอุกบาทจากนอกโลกซิลิเกตจากใต้โลกอะไรแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเอามาโชว์ระวังขโมยเข้าไปฉกออกมานะครับ

นะเจ้าของเขาระวังด้วยแล้วกันเนอะ